นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน

ปะทะเดือดกับยอดนักร้องฝั่งโลกลูกทุ่ง
ยืนมองฟ้า ไร้ดาว
คันน้องสิย้ายไปอีหลี
ก็สิได้หนี ไปไกลไกล

เมื่อต้องร้องให้ได้ทั้งสองแนวเพลง
หยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียวค่ะ อยากหยุดยั้งวันเวลาไว้เท่านี้ ไม่อยากเห็นเข็มนาฬิกานั้นยังเดินและหมุนไป
คือเราเชื่อในในตัวละครตัวนี้

และวันนี้ยังคงเดินหน้าหาแชมป์ร้องข้ามโลกกับสายที่สี่
หนุ่มไทยบ้านฝั่งโลกลูกทุ่งตั๊ดชนะชัย
โคจรมาปะทะเดือดกับสาวน้อยมหัศจรรย์แห่งโลกสตริง

ใครจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะและทะยานเข้าสู่รอบต่อไป
ลุ้นไปพร้อมกันตอนนี้กับร้องข้ามรุ่น
ตอนนี้คุณอยู่กับรายการร้องเพลงที่จะดวลกันด้วย
เพลงสุดไพเราะเชื่อเฉือนกันด้วยความต่างของโบนัส

เพราะนี่คือรายการร้อง ข้าม รุ่น ร้อง ข้ามรุ่ น
และตอนนี้คณะกรรมการของเราพร้อมอยู่แล้ว
ผมขอต้อนรับกรรมการจากสายสตริงก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ

ครับและพี่รุ่งสุริยา เย้
หลังจากการต่อสู้ของทางฝั่งโลกสตริง

วันนี้วันที่ทั้งสองโลกต้องเจอกัน
และนี่คือกติการอบมหาศึกข้ามโลก

จะต้องข้ามโลกมาจับคู่ดวลกันตัวต่อตัว
โดยแบ่งไปสู้กันด้วยเพลงสตริงหนึ่งยก
และเพลงลูกทุ่งอีกหนึ่งยก
หากใครได้คะแนนรวมมากกว่าเข้ารอบต่อไปทันที
ซึ่งคะแนนนั้นมาจากกรรมการทั้ง หก คน
และคะแนนโบนัสความต่างของปีเกิดคนร้องกับปีเกิดเพลง
โดยรอบนี้จะมีเพียง ห้า คนเท่านั้น
ที่จะได้ไปต่อจะเป็นใครต้องดูกัน
สำหรับแชมป์รายการร้องข้ามรุ่นครับจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษ
นั่นคือ All New Isuzu Mu X
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Ultimate มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ใครจะเป็นผู้คว้ารางวัลพิเศษ All New Isuzu Mu X
คันนี้ไปครองต้องติดตามในรายการของเราเท่านั้นเลย
คู่ต่อไปบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะคะที่ผ่านๆมาเราอาจจะเห็นการจับคู่ของเป็น
ผู้หญิงผู้หญิงบ้าง ครั้งนี้ หญิงและชายมาเจอกันแล้วค่ะ ครับครับ
น่าสนใจนะฮะผมเชื่อว่าคู่นี้ต้องดุเดือดไม่แพ้คู่อื่นถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับพวกเขาได้เลย
ขอต้อนรับตั๊ดและพิกกี้ ค่ะว้าว
นี่แหละครับมวยคู่เอกของร้องข้ามรุ่นวันนี้ พิงกี้พัฒนัน
สาวน้อยมหัศจรรย์ผู้โค่นมาแล้วทั้งหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่
กับพรสวรรค์ที่ทำกรรมการถึงกับอึ้งมาแล้ว
เตรียมใจซะบ้าง ตัวเรามีศักยภาพสูง ไอ้น้องคนนี้นี่ไม่ธรรมดา
ถึงเวลาต้องลุยหนูก็จะลุยค่ะ
ศึกนี้สาวน้อยจะได้ทะยานเฉิดฉายต่อไปหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับไอ้หนุ่มไทยบ้านฝั่งลูกทุ่งคนนี้
ตั๊กชนะชัยหนุ่มไทยบ้านส่งสื่อ เสียงสื่ออารมณ์
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
มาเล่นละครบทชีวิต หนัก

ว่าใครจะเหนือกว่า
ตามติดฮิตหน้าจอได้เลย

ก็เป็นตั๊กที่ได้เลือกร้องก่อน

หรือลำดับที่สองคะ

ก็ได้เป็นผู้กำหนดหน้าเพลง

ถ้าเราผ่านไปได้เพลงที่เราถนัด

อย่าลืมนะครับทั้งสองคนจะต้องร้องข้ามโลกโดยร้องทั้งเพลงลูกทุ่ง
จะเป็นฝ่ายเข้าสู่รอบต่อไป

เพราะว่าคุณเป็นตัวแทนจากฝั่งโลกของลูกทุ่ง

ไม่เคยร้องสตริงประกวดเลยครับ

มาอีกแล้ว ป๋าเต้นไม่เชื่อ ป๋าไม่เชื่อ
ฟัง เคยฟัง เออ ถ้าอย่างนั้นเพลงที่คุณสบายใจจะร้องในยกแรกนี้คือเพลงอะไรคะ
ไม่ยอมตัดใจของพี่เสกโลโซครับ
เพลงนี้ออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ มีคะแนนโบนัสอยู่ในมือ หนึ่ง คะแนนครับ
เอาล่ะครับ ไอ้หนุ่มไทยบ้านฝั่งลูกทุ่ง
ตั๊ดคิดว่าเพลงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่น้ำเสียงของตั๊ดน่าจะเข้ากับเพลงนี้

เขาจะทำได้ดีแค่ไหน ส่งกำลังใจและไปฟังพร้อมกันได้เลย
เธอได้ยินไหม ว่าใครมันรำร้องเรียกอยู่
อยากให้ได้รู้ ว่าใจของฉันมัน
จะขาด จาก
ราคา กันต่ำเกิน
เมื่อมันไม่รู้ สมองมันก็คิดไปร้อยแปด
จากเคยรักแท้ ก็กลายเป็นชอกช้ำซ้ำ
ซ้ำแสบ เจ็บก็เพราะรัก ไม่คิดว่าเธอจะทำฉันได้ ลง
คิดแล้วปลง ส่งกลับสู่
แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจ
ไม่ปล่อยให้ ไป ยังยื้อเธอไว้อย่างนั้น
เมื่อเธอไม่รักกัน ก็เลยต้องการจะไป

ต้องนอนปวดใจ ให้ตายทั้งเป็น
เมื่อมันไม่รู้ สมองมันก็คิดไปร้อยแปด
จากเคยรักแท้

ซ้ำแสบเจ็บก็เพราะรัก ไม่คิดว่าเธอจะทำฉันได้ ลง
คิดแล้วปลง ส่งกลับสู่
แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจ
ไม่ปล่อยให้ ไป
ยังยื้อเธอไว้อย่างนั้น
เมื่อเธอไม่รักกัน ก็เลยต้องการจะไป
ทิ้งให้ใคร ต้องนอนปวดใจ
ให้ตายทั้งเป็น
ไม่โทษฟ้า ที่ทำให้เธอเป็นอื่น
ต้องทนฝืนแม้คนเขาจะดูถูก
แม้ว่ารักไม่ทำให้ใจเป็นสุข

แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจ
ไม่ปล่อยให้ ไป
ยังยื้อเธอไว้อย่างนั้น
เมื่อเธอไม่รักกัน
ก็เลยต้องการจะไป
ทิ้งให้ใคร

ให้ตายทั้งเป็น
ขอบคุณ คุณตั๊กครับ ว้า ว โอ้โห นี่ หนุ่มเท่คนนี้
โอ้โหเสียงเท่มากๆเลยเปิดมาก็ขนลุกแล้ว นั่นน่ะสิ

แต่ขอฟังจากคณะกรรมการฝั่งลูกทุ่งก่อนเลยนะคะ
พี่จิ้งหรีดคะเป็นไงบ้างสำหรับตั๊ดในวันนี้ค่ะ
ในการร้องวันนี้พี่ว่าเสียงค่อนข้างสมบูรณ์นะสำหรับพี่
แต่การร้องต้องใส่ความดุดันอีกนิดนึง

ครับผมคุณซานิครับเป็นยังไงบ้างครับคุณตัสในวันนี้
ที่จริงซันนี่ชอบนะแต่ว่าคือเหมือนตั๊ดอะไม่มั่นใจ ว่าจะไปแล้วจะถึงไหม
ขอเอาแบบเล่นแบบ เกมแบบกลางๆก่อน
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ทางถนัดผม ผมเล่นกลางๆก่อนครับ
แต่ถามว่าดีไหมดีแต่ถ้า มันหนักแน่นได้กว่านี้พี่ว่าดีกว่านี้เยอะ

ต้องขอชื่นชม ในความที่มีน้ำเสียงที่ที่น่าฟังมาก
คือขึ้นมาประโยคแรกผมรู้สึกโหน่าฟังนะฟังแล้วก็เป็นคุณสมบัติเด่นนะของคุณตั๊ดนะครับ
แต่ว่าคุณภาพของของการร้องเพลงร็อกมันอยู่ที่อารมณ์
แต่ก่อนหน้านั้นทั้งหมดเนี่ยดนตรีมันหนักกว่าสิ่งที่คุณพยายามขับดันออกมา

คือตัสเนี่ยเสียงดีมาก
คุณภาพการร้องก็ดี
แต่การร้องที่แข็งแรงตลอดเลยของตั๊ดมันทำให้เลยไม่ได้รู้สึกว่าคุณกำลังบาดเจ็บบอบช้ำ
มันมีคุณภาพการร้องที่ดีแต่มันกลับกลายเป็นทำให้อารมณ์ ที่ควรจะเป็นหายไป
เพราะฉะนั้น ดูกันต่อไปครับว่าตั๊ด จะไปได้ถึงไหนครับ โอเค ได้ค่ะ

เอาล่ะครับไอ้หนุ่มไทยบ้านอย่างตั๊ดชนะชัยจะคว้าคะแนนรวมตั้งต้นไปได้มากแค่ไหน
ถามว่าพอใจไหมพอใจมากๆครับพอใจมากๆแล้วนะครับ
เพราะว่าเกิดมาไม่เคยร้องเลยครับแล้วก็วันนี้ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับ
ช่วงหน้ามาลุ้นพร้อมกัน
และก็ถึงเวลาที่สาวน้อยมหัศจรรย์จะกระชากคะแนนหนีห่างบ้างแล้ว
ฝากถึงพี่ตั๊กนะคะ หนูขอชนะนะคะ ต้อนรับ
เข้าสู่ร้องข้ามรุ่นกับรอบดวลเดือดร้องข้ามโลก
สุดยอดฝั่งลูกทุ่งและสตริงต้องมาไฟท์กัน
ซึ่งช่วงที่แล้วไอ้หนุ่มไทยบ้านฝั่งลูกทุ่งอย่างตั๊ด
ก็ได้ออกหมัดที่ไม่ค่อยถนัดไปแล้วกับเพลง

แต่ใจมันรักเธอ
ก็เลยไม่ยอมตัดใจ
คือตัสเนี่ยเสียงดีมาก
ระดับอารมณ์ของคุณกับระดับอารมณ์ของดนตรี
ถึงเวลามาลุ้นคะแนนรวมของเขา
กับผลงานเพลงนี้กันแล้ว
กรรมการของเราทั้งหกท่านลงคะแนนเรียบร้อย
และตอนนี้เราจะมาดูกันว่าเขาได้ไปกี่คะแนนครับ
เริ่มจากกรรมการฝั่งลูกทุ่งครับ
คะแนนที่คุณให้คุณตั๊ดคือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด

รวมแล้วเป็นห้าสิบคะแนน
มาลุ้นอีกครึ่งหนึ่งจากคณะกรรมการฝั่งสตริง
คะแนนที่คุณให้กับคุณตั๊ดคือ สิบหกคะแนนสิบเจ็ด
๑๖คะแนน๑๗คะแนน๑๗คะแนน
นวเพลงสตริงไปได้สูงใช้ได้ ก็รู้สึกดีใจและก็ หวังนิดๆนะครับว่าเราจะชนะน้องพิงกี้ได้ แต่อย่าลืมนะครับ
จากคณะกรรมการ ฟังพี่
ตัดร้องแล้ว สู้ได้ไหม มั่นใจว่าสู้ได้ค่ะ มั่นใจมันต้องอย่างนี้สิจะสู้ด้วยเพลงอะไรครับ จะสู้ด้วยเพลงรักคือของรัก
เพลงนี้หนูมั่นใจเลยค่ะเพราะว่า

รับรองมันต้องเป็นเพลงที่พิเศษให้กรรมการฟังแน่นอนค่ะ
ได้เวลากระชากคะแนนกับแนวเพลงถนัดแล้วครับพิงกี้
ถ้าอยากเข้ารอบต่อไปต้องใส่ให้สุดตั้งแต่ยกนี้เลยนะครับ
เพราะยกหน้าเป็นเพลงแนวลูกทุ่ง
หนุ่มตัดรอขย้ำอยู่นะครับ
สู้ๆนะครับพิงกี้
ทุ่มเทจิตใจไปทั้งหัวใจใครสักคน
แต่มันกลับเจอเพียงความสับสนข้างในหัวใจ
อยากเจอกับตัวเอง รักที่จริงนั้นเป็นเช่นไร
มันมีความหมายเพียงใด
อยากจะรู้
แต่แล้วก็เจอเธอรักจริงๆที่ใจต้องการ
ก็พบมันคือความอ่อนหวานที่มีข้างใน
แต่มองอีกทางหนึ่งรักนั้นเป็นเหมือนไฟเผาใจ
บางทีก็ทุกข์ระทม คมละคืน
หวานและสุขเหนือคำบรรยายมันจะไม่รู้สึกเจ็บ
แต่แสนอบอุ่นนี่ระรั
แต่ก่อนนั้นฉันคิดว่ารักคือความเข้าใจ
และตอนนี้ฉันรู้ว่ารักคือความห่วงใยต่อกัน
แต่จากนี้ฉันคิดว่ารักคือความเสียใจ
ที่มีแต่ทุกความช้ำและร้
ง ที่เดินแยกทางมันไม่มีสิ่งใดเทียมเท่า
ที่อยากจะรู้ความรู้สึก
No no no no โอ้ แต่ก่อนนั้นฉันคิดว่ารักคือความเข้าใจ และตอนนี้ฉัน
รู้ว่ารักคือความห่วงใย ต่อกันแต่จากนี้ฉันคิดว่ารักคือความเสียใจ ที่จะต้องเผชิญกับรักที่มีแต่ทุกความช้ำเท่านั้นแต่ก่อนนั้นฉัน
ดว่ารักคือความเข้าใจ และตอนนี้ฉันรู้ว่ารักคือความห่วงใย และจากนี้ฉันคิดว่ารักคือความเสียใจ

ครับกับน้องในวันนี้ สิบขวบเนี่ยร้องได้ขนาดนี้ผมถือว่าเก่งนะเก่งมากเลยทีเดียวครับ
แต่ว่ามันจะมีช่วงที่เราร้องแล้วจะทำให้พี่รู้สึกอึดอัดอยู่เหมือนกันเพราะว่าเพลงเนี้ย
ถ้ามันไม่อยู่ในความพอดีมันจะมีบางช่วงที่ล้นอยู่ประมาณนี้ครับครับผม ได้ค่ะเอาล่ะมาดูความละเอียดของฝั่งสตริงกันบ้างแล้วกันนะคะ พี่ภูคะ น้องพิงกี้วันนี้เป็นไงบ้างคะพี่กับโจทย์วันนี้ค่ะ วันนี้อยากจะบอกว่าสิ่ง
ที่ยังเห็นอยู่ในพิงกี้ทุกครั้งเนี่ยคือเห็นจินตนาการเขาทั้งทั้งที่สิบขวบ แต่รู้ถึงจริตอารมณ์ที่จะร้อง ใช่ไหมครับ อ่า ค่ะ ไปเลย อะแบบ อืม

แต่จะปรับแต่งยังไงที่จะทำให้
จะกลายเป็นเอ่อเกิดความสับ
หรือต่อเนื่องของอารมณ์ของคนฟังมีแค่นี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับเชิญป๋าเต็ดคอมเมนต์ต่อครับ
ในแต่ละครั้งที่เขาเลือกวิธีการร้องให้เข้ากับแต่ละเพลงที่เขาเลือกมาเนี่ย
มันค่อนข้างท้าทายกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
และความกล้าหาญความไม่กลัวว่ามันจะผิดเนี่ย
มันเลยกลายเป็นเสน่ห์ของเขา นะแล้วก็ feeling ที่แสดงออกมา อืม
คือผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมันพิเศษมากแล้วแล้วมันมันเป็นคุณสมบัติของคนที่จะได้เป็นศิลปินจริง ๆค่ะ
ไม่ธรรมดาครับคนนี้อาจจะสร้างอะไรที่น่าตื่นเต้นให้กับวงการเราได้
เชิญคุณนิดเลยค่ะ ค่ะพิงกี้สไตล์การร้องโอเคแล้ว
เหมือนหนูเจอสิ่งที่หนูชอบแล้วมันใช่แล้วแต่พี่นี้บอกอย่างหนึ่งคือ
ร้องให้ชัดถ้อยชัดคำแล้วจับสไตล์กลับเข้ามา แล้วมันจะดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะมากๆเพราะว่าหนูอายุเท่านี้แล้วหนูเข้าใจ groove
เข้าใจอะไรที่หนูจะไป แล้วหนูไม่กลัวที่จะที่จะเดินไปกับเพลง
เพราะฉะนั้น groove มันต้องมาคู่กับ dynamic มาคู่กับความชัด ถ้อยชัดคำ
และเมื่อมีสไตล์ปุ๊บนี่คือศิลปินค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะโอเค
สาวน้อยมหัศจรรย์ฝั่งสตริง ยิงกระสุนสวนกลับไอ้หนุ่มไทยบ้านฝั่งลูกทุ่ง

ทำได้ตามที่ซ้อมเลยนะคะ สไตล์ที่หนูใส่ลงไปเนี่ยมันดีค่ะ
แต่คะแนนรวมที่เธอกระชากจากกรรมการจะมากกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนนที่ทัชตั้งไว้หรือไม่
ช่วงหน้ามาลุ้นกัน และเตรียมรับมือในยกตัดสินกับเพลงลูกทุ่ง
ยินดีต้อนรับนะครับสู่โลกของลูกทุ่ง
เตรียมตัวมาให้ดีแล้วกันนะครับน้อง พี่ไม่ออมมือให้นะจ๊ะ
คุณกำลังอยู่กับร้องข้ามรุ่นกับรอบร้องข้ามโลก
และก็อยู่กับการดวลเดือดในยกที่หนึ่งรอบเพลงแนวสตริง
ซึ่งสุดยอดนักร้องทั้งฝั่งโลกลูกทุ่งและโลกสตริง
ได้ทำหน้าที่ไปเป็นที่เรียบร้อย

ก็โกยคะแนนรวมตั้งต้นในยกนี้
ไปครองสูงถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนน
ถึงเวลาที่เราต้องไปลุ้นคะแนนรวม
ให้มากกว่าตั๊ชนะชัยกันแล้ว

มาดูคะแนนจากคณะกรรมการฝั่งลูกทุ่งกันก่อนเลยครับ
คะแนนที่คุณให้น้องพิงกี้ในรอบนี้คือ

รวมแล้วเป็น สี่สิบหก คะแนน
ดูเหมือนเราจะได้เปรียบในโลกของสตริงด้วยนะครับ
ก็คาดหวังว่าหนูจะได้คะแนนจากทีมกรรมการสตริงเยอะค่ะ
คะแนนที่พวกคุณให้กับน้องพิงกี้คือ
คะแนน สิบแปด คะแนน และ สิบห้า คะแนน

แนนค่ะ โอ้โห
เอาละครับสาวน้อยมหัศจรรย์ฝั่งสตริง
ชิงคะแนนเข้ามาตุนไว้ เก้าสิบเจ็ด คะแนน
ตามตัดชนะชัยอยู่สี่คะแนน
ถือว่าไม่เสียหายมากนัก
แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าในยกที่สอง
ทั้งคู่ต้องร้องเพลงลูกทุ่ง
และก็ดูเหมือนทุกอย่างจะเข้าทางไอ้หนุ่มไทยบ้าน
แห่งโลกลูกทุ่งซะเหลือเกิน
ตัดชนะได้นะครับในโลกของสตริงนะครับสำหรับโลกลูกทุ่งไม่กลัวอะไร
แล้วครับ วันนี้ร้องเพลงอะไรครับ

ออกมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนนพิเศษมีอยู่แล้ว สอง คะแนนด้วยกันค่ะ
เอาละครับไอ้หนุ่มไทยบ้านทรัพย์ชนะชัย
เลือกหยิบเพลงสื่ออารมณ์ที่ต้องอาศัยลูกคอพระกาฬเป็นอย่างมาก
มาปิดบัญชีสาวน้อยมหัศจรรย์ฝั่งสตริง
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ตั๊ดร้องบ่อยนะครับ
แล้วก็คิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของเราแล้วครับ
ลุ้นและให้กำลังใจตั๊ดชนะชัยไปพร้อมกันได้เลย
ขอบคุณที่ยังฮัก กัน ขอบคุณที่ยังบ่ลืมในสัญญา
ขอบคุณที่ยังรักษาหัวใจของอ้าย

แต่อ้ายนั้นก็ทันได้มีอิหยังเลย
ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคย
ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน
ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต

ก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ
ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮา
ขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนป้อนไข่
สู่ขวัญรับเจ้ากับอายสองคน
งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปนหน้า
ตา
ดนละน้อที่เฮาเป็นแฟนกัน
แต่อ้ายนั้นก็ทันได้มีอิหยังเลย
ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน
ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต
บ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ
ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮา
ขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนป้อนไข่
สู่ขวัญรับเจ้ากับอายสองคน
งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปนหน้า

ต้องดูกันบ้างว่าฝั่งสตริงเองเจอตั๊ดในการร้องเพลงลูกทุ่งครั้งแรกตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะป๋าเต็ดคะ ผมรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณกับ
เกินไปชินเกินไปมันก็มันเลยทำให้เหมือนร้องเพลงนี้ด้วยอารมณ์
ผ่อนคลายเกินไป ชิลไปนิดจริงๆมนแคนมันต้องขยี้ให้มากกว่านี้
นะครับเพราะว่าตั๊ดมีเสน่ห์อยู่แล้วไอ้เรื่องพวกนี้
ถ้าไปทางอีสานแล้วยิ่งไปทางพี่มนแคนเนี่ย คือมันจะเหมือนว่ารสชาติมันนัวน่ะ ค่ะ
อืม โอ้โหไม่น่าพูดหิวเลย มันนัวมันไปด้วยกัน เออ มันไปด้วยกัน
ครับ ครับสำหรับพี่จิ้งหรีดนะครับ คือสไตล์เขาชิลๆแบบนี้ถามว่าเสียงเขาน่าฟังไหม
พี่ว่าเสียงเขาน่าฟังเสียงเขาซื่อกับเพลงบ้านๆแบบนี้เหมาะนะ
ที่ว่าเหมาะแต่มาได้จริงๆหลังโซโล่ค่ะมันมาเต็มเรื่องการใส่ลูกคอ
อารมณ์เพลงภาพรวมองค์รวมจริงคะแนนจากพี่อะ ได้หลังโซโล่ ค่ะ โอเคค่ะ
พี่เวสป้าคะ มาตรฐานก็ยังคุมดีเหมือนเดิมของตัสนะครับ
พิชก็ยังดีและเพลงนี้ตีความยากมากนะครับ
ผมบอกเลยว่าเพลงนี้มันอยู่ในงานแต่งงานนะครับ ซึ่งมันควรมีความสุข ค่ะ
แต่มันทำนองมันโคตรเศร้าเลยคือทำนองมันเศร้ามาก
เวสพูดอะถูกเลยว่าจริงๆแล้วทำนองมันฟังดูเศร้า
แต่โดยรวมแล้วมันคืออบอุ่น
สิ่งที่พี่เขียนอยู่ในนี้อยากบอกทีแรกก็เออไม่ไม่เป็นไร
เพราะว่าไม่ใช่ทางลูกทุ่งแต่ต้องบอกว่าทุกอย่างของตั๊ด
สมบูรณ์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงนะครับหนาแน่นชัดเจน
ค่ะ จะให้นุ่มจะอะไรผมว่าเขาทำได้
ติดอยู่อย่างเดียวคือการเอามาใช้ อื
ทีนี้ไอ้การเอามาใช้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร
มันขึ้นอยู่กับการทำความเข้าใจเพลง ค่ะ
ตั๊ดต้องทำความเข้าใจเพลงแต่ละเพลงที่จะร้องให้แตก
แล้วเลือกว่าฉันจะเลือกอารมณ์เพลงแบบไหนใส่ลงไปในนี้
เพราะเชื่อว่าตั๊กมีทุกอย่างที่จะใช้แล้วแค่ยังเลือกใช้ไม่ถูกเท่านั้นเอง
ขอบคุณ มาก ค่ะ คุณทั้งหกคนเลย วิเคราะห์อย่างละเอียดเลย
ละเอียดมากแล้วก็ทำให้เชียร์เกิดอาการหวั่นใจอีกแล้ว
เอาละครับผลงานที่ไอ้หนุ่มไทยบ้านอย่างตั๊ดทำไป
จะคว้าคะแนนทิ้งห่าง ฉีกหนีสาวน้อยมหัศจรรย์
ขึ้นไปคว้าแชมป์รอบร้องข้ามโลกคนที่ สี่ ได้หรือไม่
ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นบนเวทีนี้

จึงเขียนใบ ลา พร้อมน้ำตาที่มัน
ทั้งฝั่งโลกสตริงและโลกลูกทุ่ง
ที่ทั้งสองคนต้องสวมหัวใจสิง
การร้องทั้งสองแนวเพลงใครคว้าคะแนนรวมทั้งสองแนวเพลงมากที่สุด
จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันที
โดยในยกที่หนึ่งแนวเพลงสตริงตั๊ชนะชัย
เซียนเพลงลูกทุ่งพลิกเกม
ทำคะแนนแซงนำสาวน้อยมหัศจรรย์
และตอนนี้ก็ได้เวลามาลุ้นพร้อมกัน
กับผลงานของตั๊ชนะชัย
ในยกที่สองนี้
ได้ร้องเพลงนี้นะครับก็มีหวั่นใจนิด
ช่วงเวลานี้เรามาดูกันว่าเขาได้ไปกี่คะแนนครับ
เริ่มจากกรรมการสายสตริงครับผม
คะแนนที่คุณให้คุณตัสในรอบนี้คือ

ตอนนี้ต้องลุ้นกันแล้วกับฝั่งลูกทุ่งค่ะ
และคะแนนที่คุณให้นั้นคือ
คะแนน สิบหก คะแนน สิบเจ็ด คะแนน

คะแนนสะสมมีอยู่สองร้อยสี่คะแนนค่ะ
สองร้อยสี่คะแนนครับ
เอาล่ะครับไอ้หนุ่มไทยบ้านตัดชนะชัย
คว้าคะแนนรวมทั้งสองยกไปได้ถึง สองร้อยสี่ คะแนน
โยนความกดดันทั้งหมดไปที่สาวน้อยมหัศจรรย์อย่างพิงกี้
ที่ต้องทำผลงานกับโจทย์เพลงลูกทุ่ง
ที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ทางถนัดของเธอซะด้วย
แต่อย่าลืมนะครับว่าสาวน้อยคนนี้
เคยสร้างปาฏิหาริย์ให้แฟนๆได้อึ้งมาแล้ว
ตัวเรามีศักยภาพสูง

ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเพลงลูกทุ่งมันมีจุดให้ทำคะแนนอยู่ค่ะ

พี่ออมมือให้นิดหนึ่งแล้วนะครับ
เพลงที่หนูจะเอามาใช้ในรอบของลูกทุ่งนี้คือ เพลงฝากใบลาของพี่เนย ฝากใบลา พิงกี้ไม่มีคะแนนพิเศษเลยนะลูก ค่ะ เพลงนี้ต้องคว้าคะแนน
มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด คะแนนนะครับพิงกี้ ไม่เช่นนั้นฝันกันเข้ารอบต่อไป จะดับลงทันที
เพลงนี้เนี่ยมันสามารถมีช่องว่างให้หนูเติมลูกเล่นได้
แล้วก็การสื่อสารที่หนูว่าน่าจะเหมาะกับหนูด้วยค่ะ
หนูคิดว่าเพลงฝากใบลานนะคะ ต้องสู้เพลงงานแต่งคนจนได้แน่นอนค่ะ
ซื่อๆนะครับพิงกี้

กี้มากๆครับมา

เพลงนี้ มีความไม่มั่นใจ

ยากมันยากมากค่ะ อืม

คะเด็กน้อยคนนี้ เขาร้องเพลงอะไร

เพลงสตริงแล้วอะ คือ inner มาเต็ม ค่ะ

ใจของของพิกกี้อะมันสุดยอด มาก พี่ชอบนะ สุด มาก ค่ะ
ถึงมันจะลำบากมากอีช่วงท่อนสุดท้ายเลยอะแต่ไอ้ที่นำมาแรกๆอะ
ตั้งแต่ท่อนแรกๆจากพี่เก็บคะแนนได้เยอะเหมือนกันค่ะ
เยี่ยมไม่ห่างแน่นอนครับเชิญพี่เวสป้าต่อครับ เป็นเด็กที่เก่งมาก
แกะเพลงเก่งมาก เพราะว่าเพลงนี้เป็นทั้งหนึ่งภาษาอีสาน
สองเป็นเอื้อนแบบลูกทุ่งแล้วก็เล้นกว้าง มาก ค่ะ
วิธีการเอื้อนเนี่ยเก็บครบกับทุกลูกเลย เออจึงเขียนไว้แล้ว
ฝากเพื่อนไปบอกคุณครูว่าหนูขอละเขามาครบทุกทุกเม็ดเลย
แล้ว ความอารมณ์ของความพีคก็ก็มาด้วยนะครับก็ติดตามแล้วกันครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะมาสุดท้ายอาจารย์รุ่งค่ะ
เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมตรงนี้หมายถึงพิงกี้เนี่ย
คำนี้ผมชอบมากไอ้คำว่าไม่กลัวเพลงเนี่ย เพลงนี้เลือกอาวุธขนาดนี้
ก็แสดงว่าไม่กลัวเหมือนกัน แต่ถนัดมือหรือเปล่าอาวุธเนี้ย ค่ะ
พิงกี้ก็ทำได้ดีอะแต่มันยังติดอยู่ว่า บางบางทีได้
บางประโยคนี่เพราะมากบางประโยคก็ ยังติดอยู่ยังมีแกว่งอยู่
อะไรเงี้ยเป็นระยะระยะในเพลง นะครับแล้วก็ไปแบก
ภาระที่ท่อนจะต้องขึ้นสูงตรงเนี้ยมันก็เลยมีเขาเรียกว่าอะไรอะ

การทางใจหนูดีขึ้นหนูสิบึน หนูสิบึนไปโรงเรียนนะคะ นะครับเนี่ยประมาณนี้เท่านั้นเอง แต่การสื่อสารอารมณ์แล้วก็ครับ
กับเพลงนี้ฝากใบลานมันเข้ากัน ครับรอดูคะแนนครับ ได้เลยค่ะ

เอาล่ะครับ เก่งเล็กอย่างพิงกี้พัฒนันใส่สุดใจไปกับบทเพลงฝากใบลา
หวังคว้าคะแนนให้ได้มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด คะแนน ถ้าเธอทำได้
เธอจะเขี่ยเก่งใหญ่อย่างตั๊ดชนะชัย กลับบ้านพร้อมจมกองน้ำตา
เธอจะทำได้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมๆกันได้เลย
เอาละครับเราเริ่มจากการดูคะแนนของกรรมการฝั่งสตริงกันครับ ค่ะ
คะแนนที่คุณให้น้องพิงกี้คือ
สิบหกคะแนนสิบหกคะแนนและสิบหกคะแนนรวมแล้วเป็นสี่สิบแปดคะแนน

ตอนนี้ต้องลุ้นกันแล้วกับคะแนนจากคณะกรรมการอีกสามท่านและตอนนี้ค่ะคณะกรรมการพร้อมแล้ว
คะแนนที่คุณให้กับพิงกี้คือ
สิบหกคะแนนสิบหกคะแนนและสิบห้าคะแนน
รวมคะแนนทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คะแนนต่อ สองร้อยสี่ คะแนน

วันนี้มาเจอสิบขวบอีกไม่กี่ปีเชื่อว่าเด็กคนนี้มีอะไรให้เราได้ชมแน่นอน
ขอบคุณมากครับผม น้องพิงกี้ ครับเชิญครับขอบคุณค่ะเด็กน้อยบ๊ายบาย
ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จ ครับสำหรับตันนะครับในรอบห้าคนสุดท้ายนะครับ
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดโดยประการทั้งปวง
กับแมตช์หยุดโลกที่หลายคนรอคอย
สุดยอดตัวจริงแห่งโลกสตริงคนนี้
ไปร่วมงานกินดองสมน้ำหน้าเจ้าของให้มันสาแก่ใจ
พูดได้คำเดียวว่าบาดลึกสุดยอด
โอ้โห นี่คือสายสตริงแท้ๆนะ
ที่ต้องมาปะทะกับสุดยอดตัวจริง
จากฝั่งโลกลูกทุ่งอย่างเธอคนนี้
ถ้าหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขา
คนที่ยืนข้างเธอ
กับรักที่ไม่มีวันเสียใจ
จัดจ้านทั้งแซ่บ ครบรสครับ

เบิร์ดคำซีว่าวครับ อ๋อ
สัปดาห์หน้าเป็นสักขีพยานพร้อมกัน ห้ามพลาด